เมื่อวานนี้ทางมหาวิทยาลัยมหิดลได้ออกมาแถลงข่าวนะคะ
กรณีทันตแพทย์หญิงดนรดีที่หนีทุน
ทำให้ผู้ที่ค้ำประกันซึ่งเป็นอาจารย์ของตัวเอง
แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมชั้นปีต้องใช้ทุนแทนถึงแปดล้านบาท
ซึ่งทางมหาวิทยาลัยมหิดลได้ออกมาแถลงในหลายประเด็นเลยนะคะ

บอกว่าหลังจากนี้ไปจะมีการฟ้องล้มละลายทันตแพทย์หญิงคนนี้

ฟ้องแพ่งเหตุการณ์ความผิดมันอยู่ภายในราชนาจักรไทย
แต่ว่าตอนนี้แพทย์หญิงดนรดีอยู่นอกราชอาณาจักร

แพ่งไม่ได้ก็จะดำเนินการในเรื่องของการฟ้องล้มละลาย
ส่วนกรณีคำถามที่ว่าแล้วทำไม
อนุญาตให้ทางทันตแพทย์หญิงดลฤดีเนี่ย

ทางมหาวิทยาลัยมหิดลบอกว่ามันเป็นคนละเรื่องกัน

เรามาดูการแถลงของมหาวิทยาลัยมหิดลกันเลยนะคะ

รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล

อดีตทันตแพทย์หญิงดนรดีจำลองราช

และปริญญาเอกที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
และไม่ชดใช้ทุนตามสัญญา

อย่างเป็นทางการและทางสำนักงาน

ขณะนี้มูลค่าทุนการศึกษาที่ใช้ไป

อดีตทันตแพทย์หญิงดนรดีต้องชดใช้
รวมทั้งหมดก็คือ สามสิบ ล้านบาท
แต่เมื่อไม่สามารถติดต่อผู้รับทุนได้จึงต้องดำเนินการให้ผู้ค้ำประกัน
ซึ่งก็คือทันตแพทย์พระเด็จอาจารย์หมอและแพทย์หญิงอีกสองคนเข้ามารับผิดชอบ
ซึ่งได้ยื่นคำร้องขอชดใช้ในอัตราทุนการศึกษาปลอดดอกเบี้ยรวม แปด ล้านบาท
และในตอนนี้ผู้ค้ำประกันได้ชดใช้เงินค้ำประกันไปแล้วนะคะ
แต่ในส่วนของอดีตทันตแพทย์หญิงยังคงต้องกลับมาชดใช้เงิน สามสิบ ล้านบาท
ซึ่งหากนำเงินมาชดใช้ทางรัฐก็จะมอบคืนให้กับผู้ค้ำประกัน
ซึ่งขณะนี้ทางมหาวิทยาลัยมหิดลอยู่ระหว่างการติดตามทวงหนี้จากทันตแพทย์หญิงดลฤดี
แต่เนื่องจากเป็นคดีแพ่งซึ่งเป็นคดีในราชนาจักรไม่สามารถที่จะดำเนินการได้
อีกทั้งทันตแพทย์หญิงเองยังคงมีท่าทีไม่ยอมชดใช้ทุน
ซึ่งคดีจะหมดอายุความ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้แล้วค่ะ
จึงเตรียมฟ้องล้มละลายกับอดีตทันตแพทย์หญิงคนนี้ ว่าเป็นบุคคลล้มละลายนะครับ ก็จะมีขั้นตอนของการทวงหนี้
และไม่ให้ออกนอกประเทศภายในสามปี
ซึ่งนั้นเป็นมาตรการอันหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เราดำเนินการอยู่
ส่วนกรณีการอนุมัติให้ลาออกขณะที่ยังใช้ทุนไม่หมดนั้น
ตามระเบียบกพว่าด้วยการลาออกจากราชการปี สองพันห้าร้อย
การชดใช้ทุนไม่หมดไม่เป็นเหตุให้สามารถยับยั้งการลาออกได้
อันนี้เป็นคำชี้แจงจากทางมหาวิทยาลัยค่ะ
รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลก็ยังบอกด้วยนะคะว่า
สำหรับการพิจารณาทุนการศึกษาลักษณะนี้
ต่อไปคงจะต้องละเอียดรอบครอบมากขึ้น
คัดสรรผู้ที่ต้องการกลับมาใช้ทุนต่อยอดความรู้ให้กับประเทศ
แล้วก็จะต้องออกกฎระเบียบให้นักศึกษากลับมาใช้ทุน
พร้อมทั้งจะเปลี่ยนแปลงสัญญาในเรื่องของการค้ำประกันด้วย
ว่าจะต้องเป็นคนในครอบครัวเท่านั้นถึงจะสามารถเป็นผู้ค้ำประกันได้

เรื่องนี้กลายเป็นกระแสในโลกโซเทียล
เพราะว่ามีผู้ที่ไปโพสต์เฟซบุ๊คซึ่งก็คือผู้ค้ำประกัน
ทันตแพทย์พเด็จค่ะเป็นผู้ค้ำประกัน
แล้วก็ต้องกัดฟันจ่ายเงินแทนเนี่ยเป็นผู้ที่มาโพสต์เฟซบุ๊ก
ซึ่งคุณหมอพระเด็จบอกว่าจริงๆแล้วที่โพสต์เนี่ยคือทำใจแล้ว

ตัดใจแล้วแต่อยากจะระบายความรู้สึกระบายความในใจ
ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กเรื่องราวทั้งหมดก็เลยเกิดขึ้น
เราไปดูกันหน่อยไหมคะว่าคุณหมอพระเด็จนั้นโพสต์เฟซบุ๊คไว้อย่างไรบ้าง
ค่ะ ก็เป็นการระบายความในใจในวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะคะ
ก็เป็นเรื่องของการชดใช้หนี้ให้กับนางสาวดลฤดีจำลองราช
อดีตอาจารย์คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล

รู้จักกันเชื่อใจ กันค้ำประกันให้กัน ค่ะ
วินาทีนั้นเนี่ยนะคะทันตแพทย์พระเด็จบอกความในใจไว้ว่า
คิดว่าทันตแพทย์สาวเนี่ยจะกลับมาทำประโยชน์ให้กับส่วนรวม
ก็เลยตัดสินใจที่จะเซ็นค้ำประกันให้
แต่สุดท้ายค่ะนางสาวดลฤดีก็เลือกใช้ชีวิตเป็นบุคลากร
อยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาวาร์ดพร้อมกับสามีชาวต่างชาติ
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
คนที่ค้ำประกันให้ก็ได้รับคำตอบจากนางสาวดนฤดีว่า

เรื่องนี้คือหลังจากที่กระแสโซเชียลไปแรงตั้งแต่ที่โพสต์ไว้วันแรก

คือทางด้านของทันตแพทย์พระเด็จเนี่ยพยายามติดต่อนางสาวดลฤดี
ได้รับคำตอบกลับมาคุณเขมสอน ค่ะ
ศุกร์ที่แล้วตอบเมสเซจกลับมาจากเรื่องของกระแสโซเชียลนี่แหละ
โดยบอกว่าก็เป็นข้อความภาษาอังกฤษนะคะ
ก็คือเป็นผู้สรุปคร่าวก็คือบอกว่า
ถ้าหากว่ามหาวิทยาลัยมหิดลไม่ยืดระยะเวลาในการใช้หนี้ให้

แล้วก็ประโยคสุดท้ายที่หลายคนก็ค่อนข้างเคืองอยู่เหมือนกัน
ก็คือตอนนี้ไม่สามารถที่จะเป็นหนี้อะไรเพิ่มเติมได้อีกแล้ว

แล้วก็บอกว่าจะพยายามหาเงินมาให้ได้ในช่วงฤดูร้อนนี้
ปัจจุบันกู้ เงินไม่ได้นี่เป็นข้อความสุดท้าย ใช่
ถูกแต่ก็คือบอกว่าให้ทันตแพทย์ช่วยจ่ายไปให้ก่อนได้ไหม

นี่คือวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยแน่นอนคือเรื่องเกิดในโลกออนไลน์
แพร่เร็วไปเร็วรู้เร็วอยู่แล้ว
ชาวไทยที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา
ก็ให้ความสนใจแล้วก็ติดตามด้วยเหมือนกันนะคะ
ก็เผยแพร่ภาพใบปลิวที่ติดอยู่รอบมหาวิทยาลัยฮาวาด
ถึงพฤติกรรมของนางสาวดนฤดี

พร้อมกับรูปใบหน้าของนางสาวดนฤดีเนี่ย

แต่เหมือนฮาร์วาร์ดนิ่งเฉยนะ บอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว ใช่ฮาร์วาร์ดไม่ยุ่ง บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เลยทำให้ผู้ค้ำประกันทั้ง สี่ คน เป็นอาจารย์ สอง คน เพื่อนร่วมชั้นอีก สอง คนชดใช้
หนี้แทน แปด ล้านบาท ค่ะ ตอนนี้เลยมีแฮชแท็กอย่างที่บอกดลฤดีหนีทุน
ถูกต้องแต่ประเด็นประเด็นที่มันร้อนยิ่งกว่านั้นค่ะ
ก็คือว่าหลายคนเขาก็ขุดคุย

หลังจากที่กระแสมาแรงแบบนี้
ก็ปรากฏว่าไปพบว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย
ซื้อบ้านร่วมกับสามีชาวสหรัฐอเมริกา
มูลค่ากว่า หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยสี่สิบหกล้านบาทนะคุณ
เสียงวิภาควิจารณ์คราวนี้ก็เลยพุ่งสูงเลยทีเดียวว่า
อ้าว ก็มีเงินนี่ บ้านก็ รวยนี่อืม
ซื้อบ้านตั้ง สี่สิบหก ล้านบาทใน อเมริกาด้วย ทำไมไม่มีเงิน มาใช้ทุน

ได้มีคนไทยเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
มีทั้งเป็นภาษาไทยก็มีนะแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะ
ส่วนใหญ่บอกว่าโอ้โหรู้สึกผิดหวัง
กับมาตรการของทางมหาวิทยาลัย
ที่ไม่ออกมาแสดงท่าทีปัดความรับผิดชอบ
บุคลากรในสังกัดหลังศาสตราจารย์คลินิกในแพทย์อุดม
คชินทรอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล
ได้ติดต่อไปยังทางมหาวิทยาลัยฮาวัต
ก็ได้รับคำตอบมาว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว

นะคะแล้วก็หลังจากเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเนี่ยนะคะ อืม
ทันตแพทย์พเด็จก็ได้รับกำลังใจเยอะเลยคุณรัชพร

ถึงขั้นชาวเน็ตบางคนเสนอเงินให้
บอกว่าให้เลยอยากจะให้คุณหมอพระเด็จห้าหมื่นบาท
ไปช่วยที่ทันตแพทย์พระเด็จจะต้องจ่ายเงิน
ค่าค้ำประกันไปกว่า สอง ล้านบาท
ทางทันตแพทย์พระเด็จบอกว่าโอ้โหขอบคุณมากเลยนะสำหรับน้ำใจ

แล้วก็ทราบซึ้งน้ำใจของทุกคนที่มอบให้นะคะ
ส่วนโพสต์สุดท้ายของทันตแพทย์พเด็จเนี่ยนะคะ
ก็คือบอกถึงจุดประสงค์ในสิ่งที่ออกมาเคลื่อนไหว
บอกว่าไม่ได้อยากที่จะฟ้องร้องมหาวิทยาลัยมหิดลนะ
แต่ต้องการให้กพแก้กฎทุนเรียนนอก